ดีกำนันเตี้ยกำนันหญิงนักพัฒนาที่หนองคายที่ถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สีแดง
บุกเข้าไปที่บ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำแล้วก็ยิงกำนันเตี้ยจนเสียชีวิตเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าจับคนร้ายได้แล้วนะคะภาพในกล้องวงจรปิดเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปคนเดียว
แต่คนร้ายที่ตำรวจจับได้รวบตัวได้มีห้าคนเพราะว่าทำกันเป็นขบวนการในเรื่องของการจ้างวานฆ่า
แล้วก็คนที่เป็นมือปืนที่ยิงแล้วมีภาพชัดในกล้องวงจรปิดเขาก็รับสารภาพ
ส่วนคนอื่นที่เหลืออีกสี่คนให้การภาคเศษแบ่งรับแบ่งสู้บางคนปฏิเสธเลยบอกไม่รู้ไม่เห็น
แต่สุดท้ายทั้งห้าคนถูกแจ้งข้อหาครบถ้วนทั้งห้าคนนะคะร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โอ้โหคุณผู้ชมคะเกือบจะโดนรุมประชาธรรมนะคะเดี๋ยวไปดูจังหวะการทำแผนหน่อยค่ะ

เพราะว่าห้าคนเนี่ยมีสารภาพคนเดียวคือคนที่
เป็นมือปืน ใช่ค่ะแต่ถูกแจ้งข้อหาครบทั้งหมดนะคะ
ก็ต้องสู้คดีกันไปแต่คนนี้รับสารภาพ
เพราะว่าเห็นภาพชัดในกล้องวงจรปิดก็พามาทำแผน
นี่คือนายธนภูมิพรมมาศอายุสามสิบเจ็ด สังหารกำนันเตี้ย
นางกันนิกาวงศิริอายุห้าสิบสองกำนันตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดน้องคาย
คนเป็นร้อยอะค่ะไปดูการทำแผนนะคะ
คนก็ตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งนะคะทำแผนเสร็จ
ผู้ต้องหาปฏิเสธที่จะขอขมาต่อหน้ารูปกำนันเตี้ย และไม่ขอขมา
ญาติของกำนันเตี้ยด้วยนะคะผู้ต้องหาปฏิเสธเองนะคะ
ก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่มันก็ใช่ไหม เป็นสิทธิ์ของเขาใช่
ก็ถูกลุมด่าเอาพูดง่ายคนที่ไปรอดูการทำแผนอะไรแบบนี้
เขาก็หวังว่าจะสำนึกผิดไงนึกออกมา เพราะว่าคุณก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับเขาโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่เป็นคนถูกจ้างให้ไปยิงอะ ให้มายิงคุณก็ยิงเขา
พอถูกจับได้ ก็ไม่รู้สึกอะไรก็ไปทำแผนตามนั้น ครับ
คดีนี้ค่ะตำรวจแกะรอยจากหลักฐานสำคัญก็คือกล้องวงจรปิดนะคะ
นายธนภูมิมือปืนทำทีไปซื้อของในร้านขายของชำ
ก็คือบ้านของกำนันเตี้ยค่ะอันนี้คือภาพฝั่งขวานะคะ
นี่ภาพกล้องวงจรปิดในช่วงวันเกิดเหตุนะคะ ครับ
อันนี้คือหลักฐานสำคัญ รถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
ก็เป็นหลักฐานสำคัญไปซื้อมาถูก
รถจักรยานยนต์เก่ามาพ่นสีแดงทับเพื่อที่จะหลอกอะค่ะ
ที่ร่วมกันก่อเหตุที่เป็นขบวนการเนี่ยค่ะตั้งแต่วันเสาร์
ที่ผ่านมาสิบห้ากุมภาพันธ์ นายสามารถทิพย์ศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
อดีตกำนันในพื้นที่จังหวัดสุราธานี นายสำริด สังสิงอายุห้าสิบเก้าปี
คนนี้เป็นคนจ้างค่ะ ติดต่อนายประสิทธิ์อินเนื่องอายุห้าสิบห้าปีให้จัดหามือปืน
นายประสิทธิ์ก็เลยติดต่อนายธนภูมิมือปืน จ้างสองแสน โอนไปแล้วหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ส่วนนางสาวพนิดาจุนเด่นอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นแฟนสาวก็รู้เห็นด้วยก็เลยถูกควบคุมตัวทั้งห้าคน
ก็ไปจับได้ที่สุราชที่หนองคายและที่กรุงเทพจับได้ในหลายพื้นที่นะคะ
จากการสอบปากคำพฤติกรรมของกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ
มกราคมนายธนภูมิกับนางสาวพนิดาสามีภรรยากันเนี่ยค่ะ
แต่ภาพในกล้องวงจรปิดเห็นเป็นสีแดงก็เพราะว่าทั้งคู่เขาไปซื้อสีกระป๋อง
สีดำกับสีแดงมาอย่างละกระป๋องแต่สุดท้ายเอาสีแดงพ่น พ่นอำพรางทำให้ดูเป็นสีแดง
ภาพจากกล้องวงจรปิดคือขวามือนะคะดูเป็นสีแดงเลยใช่ไหมคะแต่จริงแล้วซื้อมาสีน้ำเงินดำ
คนหาร่องรอยก็ตามจักรยานยนต์สีแดงใช่ไหม แต่ก็หนีไม่พ้นหรอกฮะ เนี่ยพยายามจะอำพราง
ถูกต้องค่ะโอ้โหตำรวจไล่ไปถึงร้านที่ซื้อรถจักรยานยนต์เลยนะ หนีไม่พ้นค่ะครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์วันเกิดเหตุนายธนภูมิเอารถจักรยานยนต์คันนี้
ขี่มาแล้วก็ไปโฉบมุมขวาด้านบนเป็นร้านขายน้ำแข็งใสค่ะ
ไปถามหาว่ากำนันบ้านหลังไหนอะไรเนี่ยแล้วมาจอดหน้าบ้านกำนัน
ทำทีไปขอซื้อเครื่องดื่มชูกำลังในร้าน
กำนันเตี้ยก็ออกมาจากห้องครัวมาขายของให้
พอกำนันเตี้ยกลับเข้าไปในครัวนายธนภูมิสบโอกาสเดินตามเข้าไป
แล้วอยู่ห่างจากกำนันเตี้ยไปแค่สี่เมตรนะคะครับตะโกนเรียกก่อนด้วย
กำนันนี่ กำนันหันมาเอาปืนยิงใส่หัวเลยค่ะ นัดหนึ่งค่ะ โอ้โห
อ่าแล้วก็หันหลังกลับกำลังจะหนี นายธนภูมิบอกว่า ทำปืนลั่น
อ้างว่าปืนลั่น อ้างว่าปืนลั่นกระสุนลงพื้นไปอีกนัดหนึ่ง
แต่ที่ยิงศีรษะกำนันเตี้ยไม่ลั่นตั้งใจยิงเลยยิงศีรษะเลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยคือเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้อะค่ะอ่า
หลังเกิดเหตุนะครับชุดสืบสวนของตำรวจที่หนองคายนะครับ
ระดมกำลังไล่ล่าติดตามคนร้ายนะฮะจนกระทั่งสามกุมภาพันธ์นะครับ
ไปเจอรถจักรยานยนต์อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสะคลองใหญ่นะฮะ นี่ฮะ
ทิ้งลงน้ำเลย แล้วก็ไปตรวจสอบก็พบว่าอ้าวพ่นสี ใช่ อืม
นี่ครับ ห้ากุมภาพันธ์พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปประชุมร่วมกับชุดสืบสวน
เพื่อตามความคืบหน้าคดีพร้อมกับสั่งการให้ตำรวจกองปราบราม
กับชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบานลงมาช่วยคลี่คลายคดีด้วย
เอาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการติดตามตัวคนร้ายเอามาใช้นะครับ
หลังจากนั้นนะครับระหว่างที่กำลังสืบสวนติดตามตัวคนร้ายอยู่นะฮะ
ทางครอบครัวของกำนันเตี้ยก็ทำพิธีชาปนกิจศพกำนันเตี้ย
เมื่อสิบสองกุมภาพันธ์ค่ะและทางครอบครัวก็เชื่อมั่นว่า
จะต้องจับคนร้ายได้แน่เพราะว่าพบตรมาตามคดีเองนะฮะ
จนกระทั่งจับได้จริงนะฮะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มาสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งห้าด้วยตัวเองเนี่ยครับ
ภาพวันสอบปากคำครับท่านผู้ชมครับนายธนภูมิมือปืนเนี่ย
สารภาพคนเดียว ที่เหลือไม่สารภาพเลย
โดยเฉพาะนายประสิทธิ์คนที่จ้างนายธนภูมิ เห็นไหม โอ้โหนี่ค่ะ
ธนภูมิเสื้อดำเนี่ย ไปไปมาพอมาถึงหน้าพบตร.
เอ้า รับสารภาพอยู่คนเดียว เอาประสิทธิ์ไม่สารภาพ
นี่ทุบหัวเลยค่ะยังใส่กุญแจมืออยู่เลยนะ
นี่ฮะ โอ้โห ต่อหน้าผบตรนะ เนี่ยเห็นไหม
ตำรวจต้องเข้ามาระงับกันอะ คือประมาณว่าโมโหเพื่อนเนี่ย
เอ้าเฮ้ยจ้างเรานี่ว่ะ ก็ตัวเองปฏิเสธไม่ได้ไง
มันภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดว่าไปยิงเขาอะ
หรือไปตกลงอะไรกันไว้ก่อนก่อนที่จะมาสอบปากคำหรือเปล่าว่า
ธนภูมิรับไปเลยนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราก็รับด้วย
ก็เฉลี่ยโทษกันไปถึงเวลาธนภูมิบอกรับอยู่คนเดียว
อ่า นี่ฮะ ต่อหน้าผบตรเลยนะครับ จนหน่วยหนุมานของอ่า
กองปราบก็ต้องมาห้ามนะครับแล้วก็เอาไปสงบสติอารมณ์
ค่ะ แล้วถึงมาสอบปากคำกันอีกรอบหนึ่งซึ่งสี่คนก็ยังปฏิเสธเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ก็มีธนภูมิคนเดียวที่รับสารภาพ
แล้วหลักฐานเนี่ยนะฮะสาวไปถึงตัวของทีมสังหารนะครับ
ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็มีมือปืนมีแฟนสาวนะครับนะ
หลักฐานต่างที่เจอทั้งรถเก๋งนะจักรยานยนต์ที่ไปซื้อมาพ่นสีหมวกกันน็อก
นะอ่าร้านขายจักรยานยนต์ที่ไปซื้อมาเนี่ยไล่ไปได้หมด ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ หลักฐานมันชัด นะ ค่ะ
ทีนี้อยู่ที่ว่าหลักฐานเนี่ยจะแน่นหนาไปถึงคนที่จ้างวาน
เป็นทอดทอดทอดไปหรือไม่ปมสังหารนะครับชุดสืบสวนบอกว่า
จากการสืบสวนเนี่ยพบว่ามันมาจากความขัดแย้ง
เรื่องที่ดินสอปกรจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบไร่ในพื้นที่ตำบลผาตั้ง
คือความจริงกำนันเตี้ยเนี่ยเข้าไปช่วยหลายเคส
กรณีที่ชาวบ้านมีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินแต่ว่าคดีนี้มันเนื่องมาจากหนึ่งร้อยยี่สิบไร่
ที่ตำบลผาตั้งมูลค่ากว่าสิบสองล้าน พื้นที่ตรงนี้นะฮะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมามันไม่ใช่แค่สอบประกอบครับ
แต่มันคือพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ค่ะ
ตรวจยึดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนั้นคสช.มีนโยบายเรื่องการ
จัดการเรื่องของที่ดินที่ไม่ถูกต้องนะครับ
แล้วพอยึดที่มาได้เนี่ยเขาก็ต้องส่งมอบผ่านไปยังผู้นำชุมชน
ซึ่งผู้นำชุมชนที่ได้รับที่ของหลวงคืนมา
ก็จะเอาเข้าสู่คณะกรรมการในหมู่บ้าน
เพื่อเอาไปทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้าน
พื้นที่ตรงนี้ กำนันเตี้ยกับคณะกรรมการหมู่บ้าน

ก็เลยใช้วิธีการก็คือถ้าอย่างนั้นก็กรีดยาง
แล้วเอาเงินที่ได้จากการกรีดยางพาราในพื้นที่ดินตรงนี้
รายได้เมื่อช่วงปีห้าเก้านะตกเดือนนึงเนี่ยเป็นแสนบาท
แต่หลังมันก็เหลือสักเดือนละสามสี่หมื่น
ก็แล้วแต่ค่ายางพาราค่าน้ำยางอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เป็นผู้ที่ถูกยึดที่มา
ก็เลยมองว่าตัวเองเนี่ยเสียผลประโยชน์เพราะกำนันเตี้ย
ค่ะแต่เงินต่างที่ได้มาไม่ได้เป็นของกำนันเตี้ยนะ

เขามีคณะกรรมการหมู่บ้านเข้ามาดูแลฮะ
ทีนี้ค่ะตำรวจสพเมืองหนองคายก็คุมตัว
นายประสิทธิ์หนึ่งในผู้ต้องหาไปฝากขังศาลจังหวัดหนองคายนะคะ
ผู้ต้องหาอีกสี่คนก็ถูกแยกขังไว้ที่สพท่าบ่อสพบ้านเดือ
สพโพนพิสัยสพเวียงคุกก็ไปฝากขังต่อสารในเวลาไล่เลี่ยกันแหละค่ะ
อย่างที่บอกนะคะถึงแม้ว่ารับสารภาพแค่มือยิงคนเดียว
อีกสี่คนยังคงให้การภาคเศษแต่ตำรวจก็แจ้งข้อหานักทั้งห้าคนเลยนะคะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ค้านการประกันตัวด้วยเพราะว่าเป็นคดีอุกชะกัน
กลัวว่าถ้าได้รับการประกันตัวออกไปจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุอยู่ระหว่างการติดตาม
ญาติของกำนันเตี้ยบอกว่าช้ำใจจริงเพราะว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
เป็นคนในพื้นที่ใกล้เคียงกันครับงานศพกำนันเตี้ยก็ไป
ไปร่วมงานศพไปกินข้าวกินน้ำในงานศพของเขาอะ
ที่ไปโอ้โหไปร่วมกันฆ่าเขาอะ
แต่นี่แหละฮะสุดท้ายแล้วคนร้ายยังไงก็ถูกจับได้